และที่เห็นอยู่นี้นะคะทีมหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะไปร่วมแข่งขันฟุตบอลสามัคคีการกุศล หกสิบ ปี
พระจอมเกล้าพระนครเหนือนะคะโดยมีทีมพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
แล้วก็ทีมมูลนิธิเก้าคนละเก้าซึ่งก็นำมาโดยตูนบอดี้แลมค่ะ
แข่งขันครั้งนี้นะคะก็นำรายได้ไปจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์
เพื่อเจ็ดโรงพยาบาลชนบททางภาคเหนือและผลการแข่งขันนะคะ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐสามารถเก็บชัยชนะได้ทั้งสองเกมเลยด้วยค่ะ
และช่วงบ่ายวันนี้นะคะอย่าพลาดกับการแข่งขันฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่เจ็ดสิบสี่ค่ะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะคะก็ยิงสัญญาณมาจากสนามสุพัชลาไสย
จะเริ่มเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงเป็นต้นไปค่ะ
สถิติที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ เจ็ดสิบสาม ครั้งนะคะเป็นธรรมศาสตร์ที่ชนะได้ ยี่สิบสี่ ครั้ง
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยชนะไป สิบเจ็ด ครั้ง แล้วก็เสมอกัน สามสิบสอง ครั้งค่ะ